นี่มีเรื่องของรถเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เห็นว่าสติก็ไม่ค่อยจะดีไม่มีที่อยู่ที่ทำมาหากินให้มาอยู่ที่บ้าน
อืมก็เหมือนจะให้โอกาส ถูกต้องอยู่ดีดี
ขโมยกุญแจขับรถของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาออกไปนะฮะ
ไล่ตามกันไปจอดรถดับเครื่อง

จนต้องทุบกระจกรถไปเอาตัวออกมานะครับ
เพราะว่าอยู่ข้างในไม่มีอากาศหายใจ

ถูกต้อง เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงที่ช่วยกัน
นี่ครับไม่ยอมเปิดออกมานะครับ
สพศรีรชามาเกลี้ยกล่อมนะครับ
เขาชื่อนายบิลลี่ฮะอายุสี่สิบปีนะครับ
ของนางอ้อยพิมพ์ทองวัยห้าสิบเอ็ดปี

เจ้าของรถที่เป็นเจ้าของบ้านที่ให้อยู่อาศัยด้วย

ก็ไล่สกัดจนมาทันที่ถนนสายปากน้ำโพมัศยิตบ่อทอง
ในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีรชานะครับ
นายบิลลี่พอเห็นว่าตำรวจมาดักหน้าดักหลังได้ทัน

เขาดับเครื่องยนต์ฮะปิดกระจกแล้วก็อยู่ในนั้นอะเนี่ยเห็นไหม

คือเจ้าหน้าที่พยายามตะโกนเรียกยังไงก็ไม่ออกนะครับ
งัดประตูรถก็เปิดไม่ได้นะครับ
ไปครึ่งชั่วโมงมองเข้าไปข้างในลักษณะท่าทางเหมือนโอ้โห
บิลลี่เริ่มจะอ่อนแรงจะหมดสติ
เดี๋ยวจะเสียชีวิตเข้านะฮะเพราะขาดอากาศหายใจ
เลยคุยกับเจ้าของรถเจ้าของรถบอกเอ้า นี่ฮะทุบเลย
เจ้าของรถบอกทุบเลย จะได้พาตัวออกมาได้
โอ้โห กระจกก็เหนียวนะเห็นไหม แล้วก็ล้วงเข้าไป
ไปเปิดล็อกประตูนะครับแล้วก็เอาตัวออกมา
แต่กว่าจะออกมาได้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ เพราะว่าเขากลัวว่าอยู่ข้างในนี่
ขาดอากาศหายใจนี่เสียชีวิตแน่เจ้าของรถก็เลยเอางั้นทุบเลย
เจ้าของรถคันนี้บอกว่านายบิลลี่พื้นเพเขาเป็นชาวพิศนุโลก
แล้วก็ติดคุกคดียาเสพติดเพิ่งออกจากเรือนจำมาได้สองเดือน
ออกจากเรือนจำมาก็มีลักษณะท่าทางเหมือนกับคนสติไม่ค่อยสมประกอบ
ก็สงสารก็เลยให้มาอยู่ที่บ้านที่ผ่านมานายบิลลี่ก็ช่วยทำงานที่บ้าน
แต่มันก็มีอาการอยู่นะฮะบางวันก็นั่งพูดคนเดียวนะลักษณะท่าทางเหม่อลอย
จนเช้าวันนี้เจ้าของบ้านเจ้าของรถเนี่ยวางกุญแจรถเอาไว้ที่หน้าบ้าน
นายบิลลี่พอสบโอกาสหยิบกุญแจรถขับออกมาจากบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไมรถของนางอ้อยเขาขับออกไปในหมู่บ้าน
อ้อยยังอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็เลยโทรมาบอกนะ
ก็เลยช่วยกันตามเอาไว้ได้แล้วก็เป็นภาพเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็คาดว่าคงทำไปเพราะมีอาการทางจิตประสาทด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ส่งตัวไปแล้ว
ไปให้ทางเจ้าหน้าที่เขาช่วยบำบัดอาการเกี่ยวกับอาการทางจิตประสาทให้